ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอให้ประชาชนที่เดินทางมาพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงนะครับ
อย่าพกอาวุธของมีคมรวมทั้งสิ่งของมีค่ามาครับ
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้จุดคัดกรองสามารถตรวจค้นอาวุธรวมทั้งของมีคมได้กว่า หนึ่งร้อย ชิ้น
คัดกรองบุคคลกองบัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยจำนวนประชาชนที่เดินทางมา
ยังบริเวณรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
เพื่อถวายศักระพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยผ่านจุดคัดกรองวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตั้งแต่ สี่ นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
มีทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน จำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวกว่า ห้าพันแปดร้อย คน
โดยการตรวจค้นอย่างละเอียดของจุดคัดกรองบุคคล แปด จุด ได้ตรวจยึดอาวุธ
และของมีคมที่อาจเป็นอันตรายต่อประชาชนรวม หนึ่งร้อยสิบหก ชิ้น
แบ่งเป็นมีด สามสิบ ชิ้น คัตเตอร์ สี่สิบสาม ชิ้น กรรไกร สามสิบสาม ชิ้น และอื่นๆอีก สิบ ชิ้น
ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการเข้ามาก่อเหตุความไม่เรียบร้อยในพื้นที่โดยรอบ
สำหรับการแจ้งเหตุและคดีอาทยากรรมคดีอาญา
ในพื้นที่มีการรับแจ้งคนหายพลัดหลงแปดราย

จับแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองหนึ่งราย
และรับแจ้งประชาชนเจ็บป่วยรวมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย
ขอให้ประชาชนที่เดินทางมาในพื้นที่

ห้ามนำอาวุธหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมาย

ไม่ให้นำทรัพย์สินของมีค่าติดตัวเข้ามานะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ